คุณผู้ชมคะทราบไหมคะว่าตอนนี้จราจรเขามีจราจรอาสาสมัครสมัครเล่น มีหลายตำแหน่งมาก

ใช่ค่ะแต่ ว่าไม่ได้เป็นคนนะคะเป็นนกกาแว้นในพื้นที่อำเภอสามโก้นะคะจังหวัดอ่างทองนี่เขาบอกว่าใครที่สัญจรไปมานี่ต้องสวมหมวกกันน็อกไม่งั้นโดนแน่ๆ อืม
โดนแน่ไม่ใช่โดนใบสั่งนะโดนจิกเลย
โดนจิกมาแล้วนะคะโฉบลงมาจากต้นไม้แบบนี้เลยค่ะ
นกกาแว้นค่ะโฉบลงมาจากต้นสะเดาไปจิกศีรษะสองแม่ลูกที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านถนนฟังชื่อถนนให้ดี นะคะครับ
ถนนบ้านท่าชุมนุม หัวอีเขียวหมู่ที่ ห้า ตำบลโพม่วงพันธ์อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง แล้วก็บินกลับไปตั้งหลักเหมือนเดิม
ที่คุณให้ฟังชื่อถนนให้ดีเพราะว่าเผื่อใครจะขับขี่เข้าไปลูกก็ต้องแม่แม่หมวกกันน็อกผมอะเดี๋ยวผมโดนจิก
ไม่รอดนะคะถ้าไม่สวมนะคะ
แต่ว่าใส่มาทั้งถนนก็ได้นะไม่ต้องใส่เฉพาะตอนที่ผ่านเส้นนี้
ดูภาพกันต่ออีกหน่อยนะคะคนนี้มาอีกคนนึงละกัน
นกมาดูใกล้ๆเอ๊ะใส่หรือเปล่าใส่หรือเปล่า
ถ้าใส่ไปเดี๋ยวปากฉันเจ็บจิกไม่จิกแล้วฉันเจ็บเอง เรื่องของเรื่อง
บินลงมาดูมอกว่ามีไหมข้างล่างหมวกกันน็อกนะคะ
ชาวบ้านหลายรายนะคะที่ตกเป็นเหยื่อนกกาแว้นไล่จิกต่าง
เรียกนกตัวนี้ว่าเจ้านกนักเลง ครับ
นายวิมลประกอบทรัพย์เป็นชาวตำบลโพพันม่วงนะคะ
บอกว่าโพม่วงพันธ์นะคะบอกว่านกตัวนี้มีพฤติกรรมไล่จิกศีรษะ

บางรายถึงขั้นดึงหมวกกันน็อกโม่งยึดขึ้นไปด้วยเลย

ถ้าเป็นหมวกโม่งนี่เขาเอาไปด้วยเลยนะคะ

ด้วยการสวมหมวกกันน็อกหรือว่าหมวกอื่นๆขณะสัญจรผ่าน
เพื่อลดการบาดเจ็บจากการถูกนกไล่จิกค่ะ อืม ขี่ไปข้างนอกครับพี่ไปร้านค้าเนี่ยขี่ไปขี่มานกมันจิกทุกวันเลยพี่ หัวจะพัง มันเป็นเพราะอะไรครับมันอย่างเงี้ย มันเรามันจะห่วงรังหรือเปล่าหรือว่าเราจะยังไงก็ไม่รู้นะแต่มันจิกทุกคนทุกวัน ทุกเวลาแหละ หัวจะพังแล้ว จิกหัวกันนก
สำหรับนกกาแว้นนี้คือชาวบ้านเขาเรียกว่านกอีแว้น
มีนิสัยหวงรังเมื่อมีไข่หรือว่ามีลูกน้อย
จะเฝ้าระวังเป็นพิเศษไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้
จากระแวงว่าจะเข้าไปทำร้าย
สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน

ชาวบ้านได้หัวเราะคลายร้อนลงได้บ้างค่ะ
นะครับผมกำลังดูว่าเขาชื่อนกกา แว้น แว้น
หรือว่าเขาถูกตั้งฉายาว่าแว้น
เออนะฮะเพราะแว้นเป็นนักเลงอะไรอย่างนี้นะครับ
นกแว่นหรือไม่ก็นกอีแจวไปเลย